คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอารมณ์กันสักเล็กน้อยละกันนะคะ
มาเรื่องที่แบบสวยงามระดับโลกกันแล้วกันบ้างนะคะ
จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยคุณผู้ชมค่ะในช่วงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จากการที่ได้ลิขสิทธิ์ในการจัดประกวดปีนี้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นค่ะ
แววว่าเงินที่ทุ่มทุนจัดนะคะบอกเลยว่าระดับน้องๆบอลโลกเลย

อภัสราหงสกุลแล้วก็นาตารีเกียวโปว่าด้วยเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
A different reason. ถือว่าภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจที่ รายการประกวดระดับโลกเนี่ยนะครับ

เพื่อปูทางไปสู่งานที่จะมีที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายน

ปีนี้ประเทศไทยมีจุดโดดเด่นหลายอย่างนะครับ
ที่ประชาชนทั่วโลกเนี่ยสนใจและให้การติดตามนะครับ
ก็จะทำหน้าที่ในการส่งเสริมวิถีไทยนะครับสู่สายตาประชาคมโลกนะครับ
ก็คิดว่าอยากจะนำกองทัพนางงามจากทั่วโลกเนี่ยนะครับไปสัมผัสเมืองรองทั่วประเทศไทยด้วยครับ
เพราะว่าจัดมาจากที่ประเทศไทยรับรองกองเชียร์ขนป้ายไฟกันไปแน่นเลยนะคะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับตัวแทนสาวไทยเพราะยังไงเธอก็คือตัวแทนของประเทศไทยเรานะคะ
สู้กับอีกหลายประเทศเลยให้กำลังใจซึ่งกันแล้วกันนะคะ
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนุ้งนิ้งกันด้วยนะคะ
จะเป็นการกระตุ้นทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ
และทำให้ประเทศไทยของเราเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้น
ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะคะว่าเดือนธันวาคมนี้